ไม่เขาอยู่นิ่งไม่ได้ตัวเจ้าชะตาเป็นคนคิดการใหญ่
ต้องเลือกระหว่างวันเกิดแฟนกับรับงานนี้เอาไงวะเนี่ย
โอ้โหชีวิต ลำบาก ชีวิต ลำบาก อันนี้งาน ใหญ่ จุก จุก
ใช่ไหมครับ ก็ ข้ามมาวันที่หนึ่ง สาม เอ็ด ครับ
ร้านปิดก็ประมาณสักตีสองตีสามเนี่ยครับก็รีบกลับมาครับแล้วก็มาฉลองอีกวันหนึ่งครับผมครับ
กลัวเขาจะลำบากครับเพราะว่าเขาทำงานก็เหนื่อยแล้วครับ
นี โอ้ยหล่อไป่ อีก
ไอ้นี่มันสามารถพลิกคำตอบเป็นหล่อได้หมดเลยว่ะ

ถ้าคุณนันล่ะ คุณจะหยุดงานไหม มาวันเกิดเขา
ก็หยุดครับ ผมแบบว่าเป็นคนที่แบบมีเวลาให้เสมออยู่แล้ว
นี่เป็นไงแบงค์เป็นไงเป็นไง อันนี้หยุดเลย อันนี้ อันนี้หยุดเลย ลำบากแล้ว อันนี้ top กว่า top กว่า
ไม่ทำงานไม่ทำมาวันเกิด
ทำผมต้องหาเงินมาให้แฟนครับ อ่า

คุณจะมีโอกาสได้พูดกับคุณนิว
อันนี้โอกาสสุดท้ายแล้ว คุณอยากจะพูดว่าอะไร

ผมเป็นคนที่แบบขี้อายครับแต่ก็แบบอยากจะแบบพัฒนาตัวเองครับ
เอาแหละไอเนี่ยอยู่ด้วยแล้วอาจจะปลอดภัย
ดูท่าทางกว่าจะไปจีบคนอื่นได้เหนื่อย

ได้ทุกท่า โอ้โหเป็นแนวนั้นเลย โอ้โห

ถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจแล้วครับคุณนิวครับ
คุณจะเลือกฟังเสียงของหัวใจ หรือดวงชะตาหรือ
นั่นไง
ทำไมเลือกคุณคุณนัน
เขากำมือแน่นกำมือนิ้วแน่น

ตอนที่เขาจับมือเขาทำทำให้รู้สึกว่ามั่นคง

หลายคนเลยนะที่จับมือแล้วก็มีอะไรบอกสัญญาในมือเขา

แต่ยังไม่แน่นเท่าของคุณนัน

ก็ตอนนี้ก็แบบ drop ก็ยังชั่ว
จำได้ไหมไอ้เวลาออกมาจะบอกอะไรกับผู้หญิงเนี่ยพูดว่าไงบ้าง

อเฮ้ยโอเคโอเคยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งน่ารัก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

เธอดูไม่ไม่น่าจะแบบเจ้าชู้

เออคุยเลยอะคุยกันเดี๋ยว ค่อย จริงเหรอ